ที่นั่นก็มีหลายเรื่องที่เราคนไทยนั้นชอบนะคะ
นั่นก็มีความน่ารักเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจสัตว์เลี้ยงด้วย
คนเลี้ยงสัตว์กันเยอะนะคะทางรัฐบาลเกาหลีใต้
ก็เลยออกมาตรการในการที่จะให้ธุรกิจที่ดูแลสัตว์เลี้ยงครบวงจร
มีมาตรฐานแล้วก็มีการบริการที่ครบวงจรมากขึ้น
แต่พบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีอยู่น้อยมากนะคะ
ได้แถลงว่ารัฐบาลได้ออกมาตรการรับรองและส่งเสริมอุตสาหกรรมธุร
กิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นโรงแรมสัตว์เลี้ยงคาเฟ่
ประกันภัยสัตว์เลี้ยงและธุรกิจจัดงานศพสัตว์เลี้ยง
ให้ธุรกิจเหล่านี้ดำเนินการตามกฎหมายค่ะเนื่องจากปัจจุบันนั้น
คนเลี้ยงสัตว์ในเกาหลีกำลังเพิ่มมากขึ้น ธุรกิจเล็กๆที่มารองรับ
ก็มีกระแสดีมากขึ้นการรับรองให้การดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย
ก็จะช่วยส่งเสริมธุรกิจเหล่านี้ให้ขยายตัวครอบคลุมการดูแล
และปกป้องสัตว์เลี้ยงอย่างครบวงจรนับตั้งแต่เกิดจัดจำหน่ายดูแล
จนกระทั่งสัตว์เลี้ยงตาย นอกจากนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็มองว่า
การออกมาตรการจะช่วยส่งเสริมธุรกิจประเภทนี้ให้ขยายตัวได้รวดเร็วขึ้น
ซึ่งรัฐบาลเองก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจ
และมีโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้มากนะคะ
ว่ามาตรการนี้จะช่วยให้เกิดรายได้ในอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดแปด ล้านล้านวอน
หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท ไปเป็น ห้าจุดแปด ล้านล้านวอนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ค่ะ